อัปเดตอาการป่วยของปาเดียชุมพรเทพิทักษ์กันนะคะ
ต้องบอกเลยว่าแฟนอาจจะใจชื้นได้แล้วค่ะ
หลังจากที่พี่หนุ่มสอนรามนะคะออกมาอัปเดตว่าอาการของคุณพ่อดีขึ้นแล้วค่ะ
พระเอกหนุ่มสอนรามโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว
ชี้แจงอาการป่วยของคุณพ่อชุมพรเทพิทักษ์เป็นครั้งแรก
หลังจากที่นักแสดงอาวุโสเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา
โดยระบุว่าคุณพ่อมีอาการเส้นเลือดใหญ่ในสมองตีบ
และเข้ารับการรักษาตัวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม
ขณะนี้อาการดีขึ้นตามลำดับและพักฟื้นอยู่ในห้อง ไอซียู
ไม่สะดวกให้เข้าเยี่ยมเนื่องจากต้องระวังการติดเชื้อและโรคแทรกซ้อน
ซึ่งพระเอกหนุ่มสอนรามได้ขอขอบพระคุณความห่วงใย
และกำลังใจของทุกคนที่มีต่อเขาและครอบครัวเทพิทักษ์
อีกทั้งยังระบุได้ว่าจะขอทำหน้าที่ลูกอย่างเต็มกำลังความสามารถ
ก่อนจะทิ้งท้ายอย่างสุดซึ้งว่ารักป่ามากกว่าชีวิตค่ะ